สหรัฐจะมีมาตรการในการควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวดขึ้น
โดยผู้ขายสามารถที่จะปฏิเสธขายปืนให้กับผู้ต้องสงสัยว่า
เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายได้นะครับในขณะที่พ่อของมือปืนที่
ว่าแม้การก่อเหตุของลูกชายจะเป็นการกระทำของการก่อการร้าย
แต่เชื่อว่านายมาทีนไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายอย่างแน่นอน

ในการพูดประวิงเวลาโน้มน้าวให้สมาชิกทั้งพักรีพับลิกันและพักเดโมแครต
มติไม่ให้สิทธิ์ผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายซื้อปืน
และให้มีการตรวจสอบประวัติอย่างเป็นสากลในกฎหมายควบคุมอาวุธปืน
ส่วนในโจไบเดนรองประธานธิบดีสหรัฐย้ำว่าจะยังคงเดินหน้าผลักดัน
ให้เพิ่มความเข้มงวดของกฎหมายควบคุมอาวุธปืนต่อไป
แม้ว่าพักรีพับลิกันที่ครองเสียงข้างมากในสภา

โดยในวันนี้นายใบเดนและนายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดี

เพื่อพบปากกับครอบครัวของเหยื่อจากเหตุกราดยิงครั้งนี้
ขณะที่ก่อนหน้านี้นายโดนัลดทรัมป์ผู้แทนชิงตำแหน่ง
ประธานธิบดีจากพักรีพับลิกันเปิดเผยว่า
ใครก็ตามที่อยู่ในรายชื่อผู้ถูกจับตาเป็นผู้ก่อการร้าย
จะไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อปืนและระบุว่า
จะเข้าพบกับสมาคมรายเฟิลแห่งชาติ
เพื่อหารือในประเด็นดังกล่าวด้วย

พบว่านายโอมามาทีนนะครับได้โพสต์ลงเฟซบุ๊ก

โดยแสดงความคิดเห็นต่อต้านวิธีการที่สกปรกของโลกตะวันตก
จากนี้ยังระบุในสื่อสังคมออนไลน์

ยุติการทิ้งระเบิดโจมตีกลุ่มไอซิสด้วย
ในตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขอความร่วมมือจาก เฟซบุ๊ก

ในโลกออนไลน์ของนายมาทีนเพิ่มเติมแล้วครับ